เรื่องนี้เป็นเรื่องของก๋วยเตี๋ยวค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวที่สมุทรปราการ
มีผู้ชายคนนึงไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกลับบ้าน อ่า
แล้วก็โวยวายว่าสั่งยางได้อีกอย่างทิ้งถุงก๋วยเตี๋ยวต่อหน้า
พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเลยนะ ไปดูค่ะ อย่างนั้นเลยเหรอ

ผมสั่งอย่างได้อย่างสองทีสามทีแล้ว

สั่งอย่างนะแห้งก็ทำแห้งให้ใส่สามอย่าง พี่ไม่ต้องเก็บพี่ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องเก็บ พอแล้ว พี่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร ไปไปไปไป จะได้ไม่ต้องมาซื้อ ได้ไม่เป็นไร คืออะไร อ่าได้อ่าได้ไม่เป็นไร อ่า

อันนี้ไม่ได้มีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้น
แต่ว่าผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้ค่ะ

สั่งอย่างได้อีกอย่างหนึ่งสั่งกลับบ้านนะใส่ถุง อ่า
พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวก็บอกว่าอะไรล่ะก็ทำถูกแล้วไงอะ
นี่โมโหทิ้งถุงเลยบอกวันหลังจะไม่มาซื้อไม่มากินแล้ว
พ่อค้าบอกงั้นก็ไม่ต้องมา แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนผู้ชายเสื้อเหลืองนะ
ร้องไห้เลยนะ เออร้องไห้แล้วห้ามแบบพอแล้วพอแล้วอย่าทะเลาะกันเนี่ย คงจะตกใจ

แล้วก็โพสต์เฟซบุ๊กนะคะคนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะ
คนสงสัยว่าเอ๊ะผู้ชายเสื้อเหลืองเมาหรือเปล่าคือพูดเหมือนเมาไงพูดเหมือนงงอะไรอย่างนี้
คือทางร้านเขาบอกว่าคลิปนี้นะคะตามที่เขาโพสต์ไว้เนี่ย
ก็คือผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้มาสั่งก๋วยเตี๋ยวคือจดสั่งนะ
จดใส่กระดาษแบบนี้ค่ะครับทางร้านก็ทำให้ตามที่จด
แต่พอทำใกล้เสร็จแล้ว ผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้กลับบอกว่า
ขอหมูสับเพิ่มได้ไหม ทางร้านก็ใส่ให้มัดถุงให้เรียบร้อย
ผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้มาบอกอีกว่าปรุงให้ด้วยนะ
แล้วบอกด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจเท่าไหร่ทางร้านก็ทำให้นะ
แกะถุงอะปรุงให้ใหม่ครับแต่ผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้
แล้วก็ตะโกนต่อว่าคนขายก๋วยเตี๋ยวว่าสั่งยางทำไมได้อีกอย่าง
ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ แต่ยังดีนะที่แบบ อืม
ไม่มีเหตุการณ์อะไรบานปลายนะครับไม่เหมือนคราวก่อนที่แบบ

เหตุการณ์นี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงทุ่มนึงอะนะคะ
ตัวนายมานพชายใส่เสื้อสีเหลือง

ไปขอโทษเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ ครับ
นายยุทธนายุทธนานูดเดิลนะคะ
ตั้งอยู่ในซอยด่านสำโรงยี่สิบสามทับหนึ่งนางวาสนาโคตรปัจฉิมเป็นเจ้าของร้านค่ะ
นายมานพชายเสื้อเหลืองมาขอโทษครับ
แล้วก็บอกว่าที่ทำไปมันหิวอะ โมโหหิวอะ โมโหหิว

เหตุการณ์นี้ถือเป็นอุทาหรณ์สอนใจเรื่องอารมณ์ค่ะ ขอโทษป้าด้วยนะครับขอโทษน้องด้วยที่ที่โวยวายไป ไม่เป็นไรพี่ จริงๆว่าก็อยากจะอธิบายแหละแต่อารมณ์มันขึ้นแล้วอะแต่ผมก็ดึกด้วยก็เลยอะไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้จะมา
ใจขึ้นครับเพราะว่าผมก็ทำผิดจริง นะฮะเนื่องจากว่าอารมณ์โมโหหิวแต่เมื่อวานนี้ผมไม่ได้ใส่แว่นมาแล้วพอผมตอนที่ผมเอาไปปรุงเนี่ยผมเห็นเป็นลูกชิ้นขาวๆซึ่งมันไม่ใช่ลูกชิ้นกุ้งแล้วก็คิดในใจอะไรทำผิดอีกแล้วอ่าก็เลยอารมณ์โมโหก็โยนลงพื้น เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานไปขอโทษทุ่มหนึ่งวันนี้
บอกไม่ได้ใส่แว่นเลยมองไม่เห็นว่าลูกชิ้นกุ้งหรือลูกชิ้นปลา
หรือลูกชิ้นอะไรไงโถ

เจ้าของร้านก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรนะคะ
วาสนาเจ้าของร้านบอกว่าไม่โกรธหรอก
ให้อภัยแหละก็เดี๋ยวถ้า

ก็จะทำให้ใหม่นะทางร้านก็ขออภัย

เผื่อเผื่อครั้งหน้าทำผิดทำถูก

ก็ดีใจว่าเขารับผิด

คิดว่าเขาไม่มาขอโทษก็ไม่ได้ทำอะไรเขา

ก็ต้องมีอะไรนิดอะไรหน่อยก็ต้องแน่น
บางครั้งก็ผิดที่ทำผิดมั่ง

ไม่มีอะไรกันนี่ก็ไม่มีอะไรหรอก

ฝากบอกภรรยาของผู้ชายคนนี้ค่ะ

นี่วันนี้สั่งใหม่ด้วยเนี่ย ใช่ไหม ใช่

คือต้องชมภรรยาเขาด้วย

ใช่ค่ะเชื่อภรรยาไงคะดีที่สุด